เอามาดูเรื่องของน้องการ์ตูนหน่อยค่ะ
เรานำเสนอข่าวเรื่องของน้องการ์ตูนมาต่อเนื่อง

คือเมื่อประมาณ สี่ ปีก่อน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยมีรถกระบะซิ่ง
ก็พุ่งไปชนร้านสเต็กอยู่ริมทาง

แล้วน้องการ์ตูนก็ได้รับบาดเจ็บเจ็บหนักเลย
ก็ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ตัวคุณแม่ก็ขอความเห็นใจ
ตัวคุณแม่ก็พยายามสู้เรื่องของคดี
แต่ว่าคู่กรณีเนี่ยไม่มีเงินชดใช้ค่าเสียหายให้
น้องการ์ตูนอยู่โรงพยาบาลนานถึงหกเดือนนะคะ

คือคู่กรณีจ่ายให้แค่แสนกว่าบาท

ยังค้างค่ารักษาพยาบาลอยู่หนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาท

แล้วกว่าจะไปเอาผิด

สารบอกว่าก็เดี๋ยวต้องไปดูเขามีทรัพย์สินอะไร

ขอคนใจบุญช่วย กันหน่อยดีไหมอืม

ถามตรงกับคุณจอมขวัญที่ไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ

คุณแม่บอกว่าคือค่าใช้จ่ายที่ต้องไปจ่ายโรงพยาบาลเนี่ย
ไปสองวันคนไทยใจดีจริง
บริจาคไปเจ็ดล้านสามแสนกว่าบาทแล้วนะคะ

คุณแม่เลยบอกว่าขอบคุณมากเลย
พอแล้วปิดรับบริจาคแล้วค่ะ
ก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาท

ส่วนที่เหลือก็จะนำมาดูแลน้องการ์ตูนต่อไปนะคะ
เนี่ยค่ะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นสี่ปีก่อน
แถวบางบอนร้านสเต็กของคุณแม่นะคะ

คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลยค่ะ

คดีคือสิ้นสุดแล้วอะค่ะ
แต่คู่กรณีที่ขับกระบะพุ่งชนร้าน

ไม่มีทรัพย์สินให้ขายท่อตลาดซะด้วยซ้ำ
เนี่ยเพราะเขาเป็นคนล้มละลาย

กำลังจะฟ้องเรียกค่ารักษาละ

ยังค้างอยู่ล้านเก้ากว่าเนี่ยค่ะ

ว่าเรามีทรัพย์สินคือบ้านเป็นชื่อของแม่ที่ยัง
ผ่อนติดแบงค์อยู่ก็เลยปรึกษาพี่ทนายพี่แกก็เลยบอกว่า เอ้ยแม่ถ้า

มาฟ้องร้องประมาณปีกว่า

ยายมีไหมยายไม่มีอยู่แล้ว

แม่รู้เพราะแม่ไปสืบมาแล้วมันก็เหลือแม่คนเดียว

เพื่อเอาเงินที่เหลือมาใช้
มาเป็นหนี้ที่เราเป็นอืมก็

ว่าแล้วอย่างนี้เราก็จะไปอยู่ที่ไหนอะพี่ก็เลยมอง
ว่าเราต้องหาเงิน
เพื่อมาใช้หนี้กับสิ่งที่เราไม่ได้
ก่ออะเออมองว่ามันมันไม่ยุติธรรมกับกับเราเลยอะ คือทางคู่กรณีอะไม่ชดใช้ไม่มีทรัพย์สินอยู่แล้ว แต่เราดันมีทรัพย์สินถามว่าแล้วเราต้องเอาทรัพย์สินที่เราก่อด้วยน้ำพักแรงตัวเอง ไปใช้หนี้ในสิ่งที่เราไม่ได้ก่อเหรอแล้วลูกเราก็ต้องลำบากอีก
มันไม่โอเคอะแม่ก็เลยลอง อืม

ทรัพย์สินที่มีอยู่ก็คือบ้านแม่

แล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องเอาเงินไปจ่ายให้กับโรงพยาบาล
เพราะกังวลว่าเดี๋ยวถ้าโรงพยาบาลฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ย

หลังนี้โดนยึดบ้านเอาไปขายท่อตลาด

ตัวคุณแม่ก็มีรายได้จากเปิดร้านสเต็ก
ร้านขายข้าวแกงขายน้ำพริกนะคะ
ค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลรักษาน้องการ์ตูนเนี่ย

ตัวคุณแม่เองก็เป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ
ค่าใช้จ่ายส่วนมากเลยคือเป็นค่ารถ

ครั้งละสี่พันบางเดือนอะต่ำๆเลยอะ
ไม่ไปไม่ไปก็ต้องไปอย่างน้อยสองครั้ง
แต่บางเดือนเนี่ย มีหมอชนกันเจ็ดครั้ง
ครั้งก็ค่ารถคูณไปเลยเจ็ดเจ็ดพัน
ครั้งคูณ สามพัน บ้างคูณ สี่พัน บ้าง
ที่สุดแล้วคุณแม่ก็เลยจำเป็นต้องโพสต์
ขอรับบริจาคเงินช่วยเหลือจากสังคมนะครับ

โพสต์ไปสองวันน้ำใจของคนไทยสุดยอดจริงครับท่านผู้ชมครับ
หลั่งไหลช่วยบริจาคมาช่วยเหลือน้องการ์ตูนนะครับ
เป็นจำนวนเงินกว่าเจ็ดล้านสามแสนบาท
คือคุณแม่ต้องการเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล
ให้กับโรงพยาบาลล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท
แต่ผู้ที่ทราบข่าวบริจาคมาเจ็ดล้านสามแสนบาทนะครับ
วันนี้แม่ของน้องการ์ตูนก็เลยโพสต์ข้อความ
บอกว่าขอปิดรับบริจาคแล้วนะครับ
โดยสรุปยอดให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ
ก็คือได้รับเงินบริจาคมา
ล้านสามแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท

คุณแม่บอกคุณแม่แจ้งกับธนาคารแล้ว
ขอปิดบัญชีแล้วแต่ทีเนี้ย ทางแบงค์ก็บอกว่าเออ
เงินมันไหลเข้ามาเรื่อยเลยอะไหลเข้ามาตลอดเลยนะครับ
คุณแม่ก็เลยต้องโพสต์ข้อความฝากบอกทุกท่านว่า
ขออนุญาตปิดรับบริจาคจริง
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยพอแล้ว
เจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการปิดบัญชีให้ได้
พร้อมกับขอบคุณทุกความเมตตาแล้วก็น้ำใจของทุกคนที่ช่วยเหลือมายังแม่แล้วก็น้องการ์ตูนนะครับ
โดยวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนตอนห้าโมงเย็นนะครับ
แม่ของน้องการ์ตูนกับทนายเกิดผลแก้วเกิดที่มาช่วยเหลือด้านคดีความให้เนี่ย
มีนัดกับหมอที่ทางโรงพยาบาลเพื่อพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการชำระหนี้นะครับ
แม่ของน้องการ์ตูนบอกว่าไม่คาดคิดว่ายอดเงินบริจาคจากคนไทยจะมากมายขนาดนี้นะฮะ

ยอดเงินที่เข้ามาเกินจำนวนเนี่ยนะครับ
คุณแม่บอกว่าขออนุญาต เก็บเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาน้องการ์ตูนในภายภาคหน้าก็แล้วกันนะครับ
ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ทุกท่านตั้งใจที่บริจาคเงินมาให้

นอกจากขอฝากบอกว่าขอให้บุญกุศลที่ทุกท่านร่วมกันทำในครั้งนี้ ได้หนุนนำกลับไปให้แก่ทุกคนและครอบครัว ได้พบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไป

ฝากขอบคุณทุกๆคนเลยทั้งโซเชียลทางสื่อ คนไทยทั่วประเทศที่เมตตาแล้วก็บริจาคเงินมาช่วยเหลือน้องการ์ตูนนะคะ
ทั้งมาอุดหนุนน้ำพริกทั้งมาอุดหนุนที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยคือน้ำใจคนไทยอะค่อนข้างค่อนข้างเยอะเยอะมากที่แบบเห็นใจเรากับน้องเลยนะคะ
ก็ ต้องขอบคุณไม่รู้จะบรรยายยังไงก็แบบขอบคุณจากใจจริงๆเลยค่ะขอบคุณมาก
เราก็ถามคุณแม่นะคะว่าแล้วอาการล่าสุดของน้องการ์ตูนเป็นยังไงบ้างนะคะ
เราก็เป็นห่วงคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจน้องการ์ตูนเยอะมากจริง
คุณแม่ของน้องการ์ตูนบอกว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมาน้องผ่าตัดมดลูกนะคะ
ตอนนี้เนี่ยอาการทรงตัวก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน แต่น้องมองไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นค่ะแต่หูก็เริ่มได้ยินเริ่มได้ยินปกติแล้ว
ปฏิกิริยาตอบรับดีขึ้นมียิ้มมีหัวเราะมีร้องไห้เหมือนที่เราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้น้องเริ่มยิ้มได้ นะคะ อืม
คุณแม่บอกว่าก็ดีขึ้นตามลำดับ
จากนี้คุณแม่ก็เลยบอกว่าถ้าใครไปแอบอ้างกลัวคนไปแอบอ้างไง
เพราะว่าคนก็อยากจะช่วยน้องการ์ตูนอยากช่วยครอบครัวของน้องการ์ตูนอะนะ

ถูกต้องคุณแม่บอกว่าคุณแม่ปิดรับบริจาคเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าใครไปแอบอ้างนะคะแจ้งไปได้นะคะคุณแม่ให้ไลน์มาด้วยเนี่ย
คุณแม่ก็ยืนยันว่าไม่มีแล้วหลังจากนี้ใครจะไปแอบอ้างก็ให้บอกได้ อ่า
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันด้วยนะฮะเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายเรื่องราวนะ
แล้วคนไทยมีน้ำใจพอเห็นอุ๊ยอยากจะช่วย
บางครั้งมิจฉาชีพมันฉวยโอกาสโอ้โหเดี๋ยวนี้มันก๊อปหน้าโปรไฟล์ก๊อปชื่ออะไรมาทำให้มันเหมือน
แล้วก็เปิดรับบริจาคทีนี้มันก็ได้เงินไปล่ะ
ก็ต้องขอบคุณทุกน้ำใจที่ช่วยเหลือน้องการ์ตูนนะคะ